คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะมีชาวบ้านไปพบศพผู้ชาย
น่าจะเป็นชายไทยลอยขึ้นอืดมาบริเวณท่าเทียบเรือ
วัดหนังราชวรวิหารเขตจอมทองกรุงเทพเนี่ยจุดนี้ค่ะ
ที่เขาไปพบศพก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยแจ้งแพทย์
ให้ไปตรวจสอบพอนำศพขึ้นมาได้มาเปิดดูค่ะคุณคะ
ปรากฏว่าทั้งตัวของศพเนี่ยนะ คือนอกจากจะขึ้นอืดแล้วเนี่ย
มันมีรอยสักอยู่แล้วคาดว่าศพเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งโอรส
หรือไม่อย่างไรเพราะ ตรง รอยสักเนี่ย
สักชื่อโป้งโอโรส โอรสเป็นภาษาอังกฤษนะ O R O S เนี่ยเนี่ย สักทั้งตัวเลยค่ะ หน้าอกสักชื่อสมพรชนะบุตร เนี่ยคุณดูนะ สมพรชนะบุตร สมพรชนะบุตรคือใครเราไป ค่ะ
มีตัวตนอยู่จริงแล้วศักดิ์ดุ๊กดิ๊กไฝน่ะเห็นไหมดุ๊กดิ๊กไฝสักชื่อแล้วสัก เนี่ยแบบเนี้ยดุ๊กดิ๊กไฝ
คือใครไม่รู้นะคะแต่โป้งโอรสเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเป็นผู้ตายหรือไม่อย่างไร
และผู้ตายน่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งโอรสหรือเปล่าแก๊งโอรสคือใคร
แก๊งโอรสเนี่ยเป็นนักเลงย่านฝั่งทนดังเลยก่อคดีมาเยอะค่ะคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุตำรวจหมอกู้ภัยลงพื้นที่เลยนะคะไปดูจุดเกิดเหตุ
ก็คือท่าเทียบเรือริมคลองด่านตั้งอยู่ตรงหน้าวัด
วัดหนังราชวรวิหารถนนวุฒากาศซอยสี่สิบสองแขวงบางค้อเขตจอมทองกรุงเทพเนี่ยค่ะ
ลักษณะศพเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นชายไทยอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
รูปร่างสันทัศน์สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีแดงคลุมทับด้วยเสื้อคลุมแขนยาวสีส้ม
อืดมาในคลองส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
คุณหมอคาดว่าศพนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
พอเจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาได้อย่างที่บอกไปค่ะตรวจสอบรอยสักเต็มเลยนะคะ
แล้วไปพบเข้ากับที่ชาร์จโทรศัพท์กุญแจรถจักรยานยนต์
พยายามตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเอ๊ะมีเอกสารที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของศพนี้หรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่พบเอกสารสำคัญแม้แต่ชิ้นเดียว
ชาวบ้านเราก็ไปถามต่อชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุแถววัดอับสรสวรรค์นะคะ
หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดหมูนะคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐเนี่ย
พาไปดูจุดเกิดเหตุนะพาคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุ
แล้วชาวบ้านบอกว่าศพนี้น่าจะเป็นศพที่ถูกไล่ยิงช่วงสักประมาณสามโมงเย็นของเมื่อวันสามวันก่อน ค่ะ
ขณะที่ตัวเองกำลังนอนอยู่ในเปรย์ข้างอุโบสถของวัด
จู่จังหวะนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วเหลือไปเห็นกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณสิบคนนะคะไล่ล่าผู้ชายคนเดียว
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นศพนั้นหรือเปล่า

แต่ว่าได้ยินเสียง ได้ยินกี่นัด เออเพราะว่าป้านอน สองนัด อืม สองนัด

ป้านอนอยู่นี่พอป้าได้ยินเสียงปืนลุกขึ้นมาก็เห็นเขากระโดดลงน้ำไปแล้ว อืมรถก็จอดไว้อย่างนั้น
สีชมพู กี่วันจอดไว้ประมาณ สองวัน สองวัน รุ่งขึ้นอีกวันแล้วก็มีคนเข้ามาเอาไป อ๋อคนยิงนั้นไม่เห็น อืม พอป้านอนนี่ไงเตียงเนี้ยป้าจะมีเตียงอยู่อันนอนตรงนี้นี่เพิ่งจะลุกขึ้นมาคลุกข้าวหมาเนี่ย

คือมันยืนมองกันอยู่อย่างนี้ ใช่ไหม

และได้ยินอีกคนนึงมันบอกขโมยขโมย

บอกว่าไอ้คนที่กระโดดน้ำลงไปนี่
ขโมยอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วหนีมา

ในความที่ลุงเห็นนะนะแต่ว่าไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตอนตาย แต่เขาบอกว่าคนที่เขาดู
นี่คือคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดพบศพนะคะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าของคดีค่ะ
เราก็ไปถามตำรวจในท้องที่
จุดเกิดเหตุก็คือสนภาษีเจริญ

ไปตรวจสอบรายชื่อสมพรชนะบุตร
สมพรชนะบุตรเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ผู้ตายมีการศักดิ์ไว้ที่หน้าอก
ปรากฏว่าตำรวจไปตรวจสอบแล้ว
เบื้องต้นสมพรชนะบุตรเนี่ยมีตัวตนจริงนะคะ
เป็นผู้หญิงวัยหกสิบเอ็ดปีอาศัยอยู่ย่านพระปิ่นเกล้าอรุณอมริน
แต่ไปตรวจสอบให้ลึกกว่านั้นสมพรชนะบุตรผู้นี้เนี่ย
เขามีบุตรชายเพียงคนเดียวเกิดในพศ๒๕

เอ้าแล้วศพมีความเกี่ยวข้องอะไรกับสมพรชนะบุตร
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกคุณป้า
คุณสมพรชนะบุตรมาสอบปากคำว่ารู้จักกับผู้ตายหรือไม่

และผู้ตายเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งโอรสที่มีการคาดการณ์ไว้หรือไม่
ข้อมูลค่อนข้างหลากหลายนะเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าเขาศักดิ์หลายชื่อเหมือนกัน